เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียล
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพระสบดีที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะตรงแถวหน้าใบเทคนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้คนที่ขับเบนท์
เขาบอกว่าโดนผู้ชายที่ขับกระบะเนี่ยเอามาทุบรถเบนท์

เพราะว่าคนขับรถกระบะเนี่ยเหมือนจะปาดหน้าก็บีบแต่ไปทีนึง
แตรทีเดียวกลายเป็นเรื่องแบบนี้เลย
สิรถนี่พังยับทั้งคันเลยนะคะคุณผู้ชมสภาพ
รถเบนท์สีดำกระจกหน้าแตก

เป็นกระจกหูช้างทั้งสองข้างก็พัง
รอบคันเนี่ยบุบประตูฝั่งคนขับก็มีรอยชน
ทีนี้คู่กรณี
คู่กรณีเนี่ยเป็นรถยนต์กระบะ
เป็นรถกระบะสีทองค่ะเป็นบรอนทอง
เหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์

รบกวนเผื่อใครอยู่สี่แยกบางนาหน้าใบเทค
ช่วงประมาณหกโมงยี่สิบตอนเย็นของวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา

ทีนี้มันมีคลิปจากพลเมืองดีเพิ่มเติมมาถูกไหม
เพราะว่าตอนนี้คือตอนเจ้าของรถเบนส์เขาอยากได้คลิป
เอามาเป็นหลักฐานให้กับตำรวจ
อยากให้จับภาพผู้ก่อเหตุได้
และสุดท้ายก็มีคนส่งคลิปมาให้จริงนะครับ

ใช่ค่ะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปเพิ่มเติม
คือถ่ายจากรถอีกคันหนึ่ง
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าผู้ชายที่ขับกระบะเชฟโรเลตเนี่ย

โอ้โหควงควงแบบนี้แล้วก็ฟาดฟาดฟาดเข้าไป

ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วก่อนจะทุบกระจกหลังนะคุณสืบสกุล

เหมือนควงไม้คาทาเลยนะ
ทีนี้หลังจากนั้นก็เดินขึ้นรถไป
ส่วนคนที่ขับรถเบนส์เป็นผู้หญิงนะคะ
อายุประมาณห้าสิบปีตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ลงมาจากรถ
ใช่เพราะก่อนหน้านั้นเธอให้สัมภาษณ์นะว่าเธอกลัวมากเลย
ไม่รู้จะทำยังไงชีวิตของฉันจะปลอดภัยไหม

เธอก็หลบอยู่แต่ในรถร้องกรี๊ดแล้วก็กลัวนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งตัวของผู้หญิงวัยห้าสิบปีที่ขับเบนท์เนี่ยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเขาก็ไปแจ้งความไปให้ปากคำ
กับตำรวจที่สนบางนาเอาจริงนะพี่วัยห้าสิบปี

คือมีเศษกระจกโดนขวนโดนตามร่างกายเล็กน้อย
ทีนี้ข้อมูลล่าสุดค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เขาไปตรวจร่องรอยการเฉียวชนที่รถเบนส์คันนี้แล้ว
ทั้งฝั่งประตูคนขับกระจกหน้ากระจกหลัง
แล้วก็มีข้อมูลด้วยบอกว่ารถกระบะไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ซึ่งตำรวจสนบางนาเขาไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่
เพราะว่าตรงหน้าใบเทคเลยมันไม่มีกล้องวงจรปิด
ยังไงก็จะตามตัวคนขับกระบะมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ
หลักฐานก็ชัดเจนนะเห็นหน้าคนกระทำชัดเจนนะครับ